มาพร้อมกับสายบุฟเฟ่
เร็วตอนนี้สวนดาวเปิดพร้อมแล้ว
สำหรับสายกินแบบไม่อั้นโดยเฉพาะทุเรียน
แต่ก่อนมาเที่ยวสวนเนี่ยอยากจะให้เช็คเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
เพราะเขาบอกว่านี่คือฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
โอ้ก็ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ไงคะ
นับจากวันนี้ไปเริ่มทำงานได้ดียิ่งขึ้น
ทำงานเต็มที่มากขึ้น
นี่แหละฝนจะเริ่มตกจากวันนี้จนถึงช่วงกลางสัปดาห์หน้าเลยนะคะ
ส่วนฝนวันนี้เป็นยังไง
ฝนมาตั้งแต่ช่วงเช้าเหมือนกันนะ
เน้นภาคอีสานและภาคตะวันออกตรงนี้ค่ะไว้
สวนทุเรียนบุฟเฟ่ของดาวโดนฝนแน่นะคะ
วันนี้หลังจากนั้นช่วงบ่ายเป็นต้นไป
ฝนขยับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะคะ
อีสานตอนล่างเป็นพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังฝนตลอดทั้งวัน

เบาสลับหนักกันไปแบบนี้ตลอดทั้งวันค่ะ
คลื่นโอ้โห อันดามันมาแรงอ่าวไทยตอนบนตรงนี้

จุดนั้นถ้ามีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรเลยนะคะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งช่วงนี้
พอมีฝนลงมาอากาศก็ดีขึ้น
เพาะช่วงที่ฝนตกนะอุณหภูมิลดลงสบายสบายนะคะ

แต่ช่วงก่อนเกิดฝนเราอาจจะร้อนหน่อยค่ะ